การทำหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการออกเสียงประชามติ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัฒน์
ยังคงเดินสายให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดได้ให้สัมภาษณ์กับอัลจาซีรานะคะ
บอกว่าในสมัยที่ตัวเองดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เคยถูกลอบสังหารมาแล้วถึงสี่ครั้งค่ะ
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ให้สัมภาษณ์ผ่านสำนักข่าวอัลจาซีร่านะคะ

รับว่าที่ออกมาเคลื่อนไหวในช่วงนี้
เพราะว่าเวลาผ่านมาปีครึ่งแล้ว

เพราะมีการกระทำต่างที่ส่งผลกระทบ

ต่อผู้ที่สนับสนุนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง

ยังเป็นรัฐธรรมนูลที่แย่กว่าประเทศพม่า
เพราะรัฐบาลจะถูกควบคุมการทำงาน
โดยคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเป็นเวลา ยี่สิบ ปี
พร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยพูดคุยกับคณะรัฐประหารเลยค่ะ
นายทักษิณยังพูดถึงการเดินทางกลับมาเมืองไทยด้วยนะคะ

ใครจะรับประกันความปลอดภัยในชีวิตของเขา
เพราะว่าเคยมีความพยายามลอบสังหารตัวเขาเองถึงสี่ครั้ง

พร้อมทั้งปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่ากองทัพของไทย
พยายามลอบสังหารเขาหรือไม่

จริงแล้วส่วนตัวอยากกลับประเทศไทย

ก็จะใช้ชีวิตอยู่ในทุกประเทศได้เช่นเดิม
ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ
การตีกลับร่างกฎหมายที่ว่าด้วยความสงบเรียบร้อย

เพราะว่ากรกตเข้าใจว่าการทำร่างกฎหมายเป็นคำสั่งคอสช.
คาดว่าร่างกฎหมายของกกตมีแนวโน้มที่จะออกเป็นพระราชบัญญัติค่ะ
ด้านนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
กรท ก็ให้สัมภาษณ์เพียงสั้นนะคะบอกว่า
ยังไม่เห็นข้อเสนอของกกต.ที่จะเพิ่มโทษคนรณรงค์ให้ประชาชนไม่ออกเสียงประชามติ
ซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตจะมีการประชุมกันในวันนี้นะคะ
เพื่อให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
โดยร่างพระราชบัญญัติจะกำหนดโทษผู้ที่กระทำความผิดทางเทคโนโลยี
และกำหนดให้ยึดเสียงข้างมากของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
ในการเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ
นอกจากนี้คณะรัฐมนตรี

จะมีการประชุมร่วมกันในวันนี้นะคะ
เพื่อพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติม
รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ปี สองพันห้าร้อย

และเสนอให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
สนชให้ความเห็นชอบต่อไป
คาดว่าจะแก้ไขให้ยึดเสียงข้างมาก

ในการเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้คนที่ให้สัมภาษณ์ในหลายประเด็น
แล้วก็เป็นประเด็นหนักแน่นหนักทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ให้สัมภาษณ์ในเรื่องไหนอย่างไรบ้าง

คือเจตนาของคอสชเนี่ย
ไม่ได้เจตนาเอาไปถามว่าไปทำไม
น่าจะไปดูแลคุ้มครอง น่าใช่
เขาไปดูแลความสงบไปดูแลความสงบดูแลความเรียบร้อย
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นไอ้คสชคสชที่อยู่ในพื้นที่ซวยอีกนะ
หาว่ามันไม่ดูแลไม่นั่นพอไปก็เอ้ย แหมละเมิดสิทธิมนุษยชน
ตายอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรแล้ว นะ ไม่มีอะไรนะโธ่ ก็ก็
เขาก็อาจเห็นว่าท่านสวยมั้ย เออ ไม่เห็นเป็นไรเลยนะ
ไม่เป็นไรโถไม่มีอะไรหรอกอย่าไปคิดอะไรมาก
คิดมากไปก็คิดไปนู่นอย่างคิดไปนี่แหม ฮะใจเย็นนะ
ไม่ต้องวิตกแล้วไม่ไม่ได้ไปทำอะไรท่านอยู่แล้ว
คือมีแต่ว่ารักษาความปลอดภัยเนี่ยผู้สื่อข่าวยังรู้เลย
ไม่มีหรอกนะไม่มีครับผมยืนยันนะไม่มีหรอกครับ
ไม่มีการไปข่มขู่นะไม่มี
เรื่องของท่านยิ่งรักถ้าท่านไม่ชอบเรื่องนี้นะ
ต่อไปผมจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ผมจะไม่ให้แต่งเครื่องแบบเข้าไปในหาดใกล้ๆด้วย
ไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นมั้ง นะก็คงจะต้องรณรงค์
น่าจะเป็นเรื่องของรณรงค์ไปออกพรกคงไม่ใช่มั้ง
ไม่รู้นะผมก็เห็นไม่เห็นผ่านผมเลยเรื่องนี้ผมไม่ทราบแต่คงไม่ใช่หรอก
ไม่คงจะแหมออกออกกฎหมายเพื่อที่จะให้ประชาชนออกมา
ให้ไปช่วยกันรณรงค์ให้ทางนี่ละผู้สื่อข่าว
แล้วก็ช่วย หน่วยงานต่างช่วยกันรณรงค์
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ออกมาเพื่อจะช่วยกันทำประชามติเนี่ย
อาจจะใช่อย่างนี้ดีกว่านะครับ
นักศึกษาวิชาทหารก็ช่วยเพราะว่าก็อยู่ในทุกๆพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็หน่วยทหารคอสชเองก็ต้องออกไปช่วย
รวมทั้งกระทรวงมหาดไทยเขาก็ต้องดำเนินการด้วยนะครับ
เพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่อยู่แล้วเจ้าของกระทรวงมหาดไทย
คือรัฐมนูลเนี่ยเขาก็จะเขียนแบบแบบให้มันสากลที่สุดนะครับ
แต่มีบทเฉพาะกาลในห้วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี
เพื่อที่จะให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของคสช.
นะครับ คือให้อะไรให้มีปฏิรูปและก็ให้มียุทธศาสตร์ในอนาคต ยี่สิบ ปี
ซึ่งใน ยี่สิบ ปีเขาจะวางกรอบกว้าง
ไม่ใช่กำหนดชัดเจนว่าจะต้องทำอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าจะวางกรอบเพื่อที่จะมันคือจะได้ไม่เห็นมีหนทางในการทำงาน
เพื่อว่าอนาคต ยี่สิบ ปีเป็นไง
มันก็กลไกต่างก็จะอยู่ในสวนะผมว่านะ
ก็สวก็ต้องไปช่วยกันนะที่จะทำอะ
แต่ว่าในช่วงนี้นะในช่วงเปลี่ยนผ่านเท่านั้น
พออนาคตแล้วก็ว่ากันไปตามรัฐธรรมนูญที่ชัดเจนนะ
นะครับช่วงเปลี่ยนผ่านก็ขอเป็นช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านเนี่ย
คือให้สามารถเลือกตั้งกับกับในเรื่องสวที่จะแต่งตั้งเนี่ย
ให้สามารถทำงานด้วยกันได้แล้วเข้าใจกัน
แล้วก็อนาคตเลือกตั้งก็เลือกไปให้หมดอะไม่เป็น
หลักก็คือพูดถึงกรณีที่มีการส่งทหารเข้าไปดูแล
อดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ
ก็บอกว่าไม่ได้เป็นการคุกคามไปดูแลความปลอดภัยเท่านั้น
แล้วก็พูดถึงกรณีแนวคิดการออกพระราชกำหนด
ให้ประชาชนไปลงประชามติร่างรัฐธรรมนูล
ว่าไม่ต้องออกเป็นพระราชกำหนดหรอกนะคะ
ใช้วิธีการรณรงค์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์
ผ่านสื่อผ่านหน่วยงานต่างก็พอแล้ว
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการแต่งตั้งคณะทำงาน
ขึ้นมาดูแลในช่วงเปลี่ยนผ่านว่าจำเป็นหรือไม่
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องมีการแต่งตั้งคณะอะไร
เพราะว่ากลไกต่างก็จะดูแลได้อยู่แล้ว